คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนี้เหมือนดูหนังดีเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
เป็นการปฏิบัติการของชุดฮานุมาน
เราไม่ได้ยินชุดนี้ออกปฏิบัติการพักหนึ่งแล้วนะ

เขาบอกว่าเป็นปฏิบัติการบุกจับสองผัวเมียจอมโจรเหนือเมฆค่ะ
ที่ว่าเหนือเมฆเพราะว่าสองผัวเมียคู่นี้นะ
ตระเวนงัดเซฟปั๊มน้ำมันกว่าสามสิบแห่งทั่วภาคอีสาน
งัดเสร็จหายไปอย่างไร้ร่องรอย

สุดท้ายรู้เลยพอจับได้นี่รู้เลยว่าทำไมถึงก่อเหตุได้แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย

นี่ค่ะเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกองปราบ

จับตัวนายมารุธอาฆาตศรีวัย สามสิบสาม ปี แล้วก็นางสาวภูสนิสาประเสริฐสังวัย ยี่สิบหก ปี
สองสามีภรรยาตามหมายจับสารจังหวัดร้อยเอ็ด
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานนะคะ
ไปบุกจับได้คาบ้านที่ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งสัญญาณตะโกนให้คนในบ้านเปิดประตูออกมาเจอกับเจ้าหน้าที่

ชุดปฏิบัติการพิเศษหานุมานก็เลยตัดสินใจเอาครีมตัดเหล็กเนี่ย
ตัดกุญแจประตูรั้วเข้าไปแล้วก็จับตัวนายมารุธพร้อมของกลางหลายอย่างเลยนะคะ
แต่หลังนี้เจอนายมารุธคนเดียวไม่เจอนางสาวภูสนิสาค่ะ
ก็เลยไปตรวจคนที่บ้านพ่อแม่ของนางสาวภูสนิสา
ก็เจอตัวนะคะหนีไปหลบอยู่บ้านพ่อแม่ก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตำรวจกองปราบเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากบริษัทปั๊มน้ำมันพีที
ว่ามีคนร้ายก่อเหตุงัดตู้เซฟปั๊มน้ำมันสาขาต่างๆในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัด
ในภาคอีสานรวมแล้วสามสิบสองแห่งได้เงินไปเนี่ยสองล้านกว่าบาทนะคะ
คือขโมยทั้งภาคอะค่ะ ขโมยเสร็จหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอยจับตัวไม่ได้หาร่องรอยอะไรไม่เจอเลย
กองปราบก็เลยจัดกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแสเลยค่ะ
และสุดท้ายเชื่อเลยว่าทั้ง สามสิบสอง แห่งใน สิบสี่ จังหวัดที่ถูกงัดเซฟเนี่ย
เกิดจากฝีมือคนร้ายกลุ่มเดียวกันแน่นอนและจะต้องเป็นคนใน
เพราะรู้ขั้นตอนการเก็บเงินของทางปั๊มเป็นอย่างดี
จนกระทั่ง ทีมข่าวเราได้ไปเจอกล้องวงจรปิด ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่เกิดเหตุนะคะ
ในคลิปเนี่ยระบุวันที่ หก พฤศจิกายนปีที่แล้ว สี่ทุ่มสามสิบเก้านาที
นี่ค่ะ คนร้ายสองคนนะคะคนแรกรูปร่างค่อนข้างท้วมสวมเสื้อคลุมสีดำ
นายมารุธ เข้ามาที่ห้องพนักงานแล้วงัดหน้าต่างปีนเข้าไป
นี่ค่ะกำลังงัดอยู่เลยนะ จากนั้นกล้องวงจรปิดอีกมุมนะคะ
เป็นมุมด้านในจะเห็นว่าคนร้ายสองคนนี้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลยแต่งกาย
หมวกกระน็อกปิดบังใบหน้าสวมถุงมือปัดกล้องวงจรปิดลง
เพื่อไม่ให้เห็นตอนก่อเหตุนี่นี่จังหวะปีนเข้าไปแล้วนะคะ
พฤติการของโจรผัวเมียคู่นี้เนี่ยก็คือจะขับรถออกจากบ้านพัก
ในอำเภอธวัฒน์บุรี กลางคืนจะตระเวนไปตามปั๊มที่ห่างจากบ้าน
หลายร้อยกิโลเมตรนะคะคืองัดข้ามจังหวัดเลยอะค่ะ
พอถึงปั๊มเป้าหมายปุ๊บส่วนใหญ่ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดไงคะ
นางสาวภูสนิสาจะจอดรถยนต์อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
แล้วเข้าไปงัดตู้เซฟขโมยเงินทรัพย์สินแล้วก็ขับหลบหนีกันไป
แต่ไม่ว่าจะเตรียมตัวมาดียังไงเนี่ยนะคะ
คือหลังจากที่ถูกจับได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
คือสุดท้ายเขาก็ยอมรับสารภาพ
ซึ่งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งคู่เขาบอกว่าต้องการที่จะ
หาเงินไปใช้หนี้นอกระบบ
แล้วก็มีเรื่องของหนี้สินด้วยทั้งหนี้บ้านรถยนต์
แล้วคือตัวนายมารุธไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
ส่วนภูสนิสาเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันสาขาหนึ่งที่ยโสธ
นี่ไงเป็นคนในถึงได้รู้ไงว่ามันจัดเก็บเงินยังไง
ต้องเข้าทางไหนแบบไหนถึงได้เป็นคนงัดไงคะ
แล้วรู้หมดเลยนะฮะเลือกก่อเหตุช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
เพราะเป็นช่วงที่เงินจะอยู่ที่ปั๊มค่อนข้างเยอะ
ปกติปั๊มจะต้องเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารวันธรรมดาใช่ไหม

ใช่ค่ะซึ่งพนักงานปั๊มน้ำมันในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ที่เคยถูกผัวเมียคู่นี้เข้าไปงัดเอาเงินไปหกหมื่นกว่าบาท
ช่วงสี่ทุ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเขาบอกว่าโอ้ผมเนี่ยหายใจโล่งเลยอะ
จับได้สักทีเขาบอกคนที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าต้องเป็นคนในแน่
เพราะรู้ไปหมดเลยว่าจุดเก็บตู้เซฟใส่เงินมันอยู่ตรงไหนเส้นทางหลบหนีก็รู้ดีไปหมด
มารู้ว่าหนึ่งในคนร้ายเป็นผู้จัดการปั๊มนี่เองเขาบอกเขาตกใจมากจริงจริงนะคะ
มันล่อตาล่อใจแล้วมั้งในตู้เซฟอย่างที่คุณคิงบอกไงศุกร์เสาร์อาทิตย์เงินมันเยอะ
เบื้องต้นการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะคนร้ายย่ามใจนะคะ
คือด้วยความที่ตะเวนก่อเหตุต่อเนื่องมาสามสิบกว่าแห่ง
ก่อเหตุทั้งภาคแล้วไม่โดนจับได้
ก็เลยย่ามใจคิดว่าเจ้าหน้าที่แกะรอยไม่ได้
แต่เจ้าหน้าที่ไปได้เบาะแสสำคัญก็คือ
รถคันที่ใช้ก่อเหตุจากภาพวงจรปิด
ตามเส้นทางใกล้เคียงจุดเกิดเหตุแต่ละแห่ง
นำมาสู่การขยายผลแล้วก็จับตัวได้ในที่สุดนะคะ

ปิดตำนานโจรผัวเมียเหนือเมฆ

เพราะอยู่ใต้กฎหมายอยู่ดีนะครับ